ที่นี่เนี่ยฮะมีกลุ่มคนที่เขาจัดให้คู่อริให้วัยรุ่นเนี่ยมาชกกัน
แล้วบอกว่าเป็นไทยไฟท์เป็นมวยข้างถนนอะไรแบบเนี้ย
แต่มันผิดกฎหมาย นะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ผิดค่ะ
หาคู่เปรียบต่อยอยู่ครับ หาต่อยไทยไฟท์ มัดอย่างเดียว

เฮ้ยถอดนาฬิกานาฬิกาแหวนอะแหวนนาฬิกาถอดออก
นี่ฮะ คือคนมาดูเยอะแยะไปหมด โอ้โห แล้วก็ตะโกนเชียร์กันอย่างเมามันสนุกสนานมากเล
ใช่ไม่รู้ว่าจะมีการพนันขันต่ออะไรด้วยหรือเปล่านะ
คนที่มาดูบางคนก็ไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วยบางคนก็ถ่ายคลิปไปด้วย
มีเสียงคนที่ถ่ายคลิปคลิปนี้พากไปด้วยนะ
แล้วก็ได้ยินเสียงมาบางคนก็ทำตัวเป็นอ่าคนเจ้ากี้เจ้าการอืม
ถอดแหวนถอดนาฬิกาให้เปรียบมวยกันแบบไหนอะไรยังไง
แต่มันไม่ใช่นะฮะมันเนรมิตถนนเป็นเวทีมวยอย่างนี้มันไม่ได้ ค่ะ
นะครับที่กำแพงเพชรนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เอามาเผื่อที่พี่เจ้าหน้าที่ที่กำแพงเพชรจะไปไล่ตรวจสอบให้นะครับ
เพราะอย่างนี้ไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับ จัดต่อยมวยกลางถนนแบบนี้เนี่ย
สนามมวยเขายังต้องขออนุญาต นี่ฮะมีคนเอา มาโพสต์เอาไว้นะครับ อืม ค่ะ
โอ้โหแล้วก็มาจัดกันกลางถนนแบบนี้เลย ครับ